ออกมาเตือนประชาชนคนไทยนะครับ
มิจฉาชีพมาหลอกให้ไปร่วมลงทุน

ศูนย์เสียศูนย์หายไปกว่าหมื่นล้านบาทแล้วนะครับ
ล่าสุดตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยได้ไปจับมือร่วมกันกับพันธมิตรในภาคตลาดทุนองค์กรธุรกิจและก็หน่วยงานภาครัฐประกาศเจตนารมณ์ร่วมมือจับปลอมหลอกลงทุนครับเพื่อเป็นการดำเนินการแลกเปลี่ยนข้อมูลการตรวจสอบและชี้เป้า
ข่าวปลอมลนลงแจ้งเตือนประชาชนตอกย้ำสร้างภูมิคุ้มกันด้วยสติไม่ตก
เหยื่อของมิจฉาชีพไปหลอกลงทุนนะครับ
ทางด้านของนายภากร ปีตะธวัชชัยนะครับเป็นกรรมการและก็ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ก็บอกนะครับว่าปัจจุบันมีมิจฉาชีพเขาใช้วิธีการไปชักชวน
อกให้คนลงทุนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยแอบอ้างชื่อองค์กรบ้าง
ใช้ภาพผู้บริหารของหน่วยงานบ้างและบุคคลที่มีชื่อเสียงไปสร้างความน่าเชื่อถือ
เดือนที่ผ่านมาเกิดคดีหลอกให้ลงทุนผ่านระบบคอมพิวเตอร์เสียหายมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาทครับ
ส่งผลกระทบทั้งเศรษฐกิจและก็สังคม
โดยโครงการนี้ก็จะเน้นไปในเรื่องของการสื่อสารข้อเท็จจริงควบคู่ไป
กับการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้ครับ
สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
ก็ย้ำแบบนี้นะครับว่าจุดสังเกตเลย
ที่สำคัญของการหลอกลงทุนคือ
เขาจะชอบใช้แนวโน้มการตอบแทนผลตอบแทนที่สูง
มากในระยะเวลาอันรวดเร็วเกินกว่าที่จะเป็นไปได้

เช็คเรื่องของข้อมูลธุรกรรมทางการเงินของตัวเองอย่างสม่ำเสมอ
วิเคราะห์และตรวจสอบให้รอบด้านทุกครั้งก่อนลงทุน
เพื่อให้รู้เท่าทันกลงและไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับ